ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเมื่อ กี้เห็นคุณสืบสกุลพูดถึงเรื่องของการเผากุมารทอง ครับอ่า
ทีนี้พาไปดูนะคะที่ปฐุมธานีเขามีเป็นการเป็นการเผาเลย
นี่ค่ะเป็นกุมารทองต่างนี่นะคะคุณผู้ชม
ที่พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาร่วมพิธีเผาด้วย
แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยนะคะทางด้านพระครูธรรมธรธิติศักดิ์สุภัทโท
เจ้าอาวาสวัดทวีการะอนันต์หรือว่าวัดศรีชมพูเนี่ยนะคะ
จัดขึ้นบริเวณเมนวัดทวีการะอนันต์ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงที่ปฐุมนะคะ
อันนี้เป็นศพเด็กทารกจริงนะ

ถ้าตามความเชื่อศัยศาสตร์เขาก็บอกว่า
ศพเด็กเป็นกุมารทอง
ใช่แล้วก็บอกว่าพ่อแม่อยากส่งดวงวิญญาณลูกหลาน

พ่อแม่ของหนูน้อยต่างแล้วก็ญาติญาติเนี่ยนะคะ
ก็มาร่วมพิธีก็เป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้าย
ทีนี้พิธีก็เหมือนกับการสวดศพผู้ใหญ่เลย
มีการทอดผ้าไตบังสุกุลก่อนเผาจริง
แล้วพระครูสังครักษ์เนติวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีชมพูเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าศพเด็กพวกนี้ศพเด็กที่นำไปเผา
แล้วปีนี้เนี่ยก็เลยมาทำพิธีทั้งหมดนี้เป็นศพที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เอาคันเป็นพิษร่างกายไม่สมบูรณ์รวมทั้งมาจากการทำแท้ง
แบบถูกกฎหมายแล้วก็มีศพเด็กที่เสียชีวิตจากการเจ็บป่วย
ตามธรรมชาติด้วยทีนี้ครอบครัวก็ยินยอมให้
มอบศพเด็กให้วัดเอาไปแช่ฟอร์มาลีน สามถึงสี่ เดือน
แช่ไว้ก่อนแล้วก็จะให้ญาติโยมได้บูชาขอโชคขอลาบกัน
ทีนี้มันก็มีเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อด้วยค่ะ
คนก็ไปดูพวกเลขฝาโลงจะเอาไปเสี่ยงโชค
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ที่ปทุมธานีค่ะครับ